และเป็นจุดเดียวกับที่เคยเกิดอุบัติเหตุ

เท่ากับตรงจุดที่เราจะให้คุณผู้ชมดู
มันเคยเกิดเหตุการณ์สองครั้งแล้วนะ
เดี๋ยวมีคลิปทั้งเมื่อก่อน

ไปดูกันเลยกลับรถยังไงนะคะ
นี่คุณผู้ชมกระบะนี่คันที่มีลูกศรเนี่ย
อยู่ดีมันไม่ใช่ทางที่จะกลับรถได้นะ
โอ้โห แต่กลับมาแบบนี้ค่ะ
แล้วดูสิใช่กระบะสีบรอนเงินคือรถหมุนไปแล้วนะ

แต่กระบะสีบอลทองคันที่ชี้ลูกศรขับต่อไปเลยค่ะ

ส่วนกระบะสีบรอนเงินที่หลบแบบฉิวเฉียด
เขาคงจอดแล้วก็ตกอกตกใจ
ใจหายใจคว่ำอยู่ตรงนั้น ใช่ค่ะ
จุดตรงนี้นะมันเป็นจุดเดียวกับที่เคยเกิดเหตุการณ์ขึ้น
อันนี้คลิปเก่าคุณผู้ชมเห็นไหมมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ

เลี้ยวแต่ว่าไม่ได้เลี้ยวไปแยกนะคือเลี้ยวไปย้อนสอนทางนู้นนะคะ
เหมือนกับจะเข้าห้าง
แล้วคุณดูภาพเก่าภาพเก่าคือเห็นกรวยที่มาตั้งกั้นไหม ใช่ครับ

เจ้าหน้าที่เขาก็พยายามอาจจะแก้ไข

แต่ปรากฏว่าแหมมันจุดเดียวกันเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ก็ตำรวจภูทรน่านนำคลิปนี้มาโพสต์
แก้ไขแล้วแต่ก็ยังฝ่าฝืนเห็นไหม

เพื่อไม่ให้มีคนบาดเจ็บหรือมีคนเสียชีวิตที่จุดนี้อีก

จริงมันจะแก้ได้อยู่ที่วินัยของคนขับรถนะนะ

ที่ถนนโรจนะหน้าเต็นต์รถเจ๊แดง

เขาขับมาแล้วสุดท้ายเนี่ยโอ้โหไปกระแทกเสาไฟฟ้า
เสียหลักไม่พอนะรถหมุนคว้างอีกสามตลบ
เกือบจะมาชนรถที่จอดเรียงรายอยู่แบบนี้ค่ะ

เป็นรถของเต็นต์รถมือสองจอดอยู่เป็นสิบสิบคันเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ทีมข่าวสอบถามไปที่กู้ภัยอายุทยารวมใจ
เพราะว่าเขาเข้าไปช่วยเหลือคนขับรถเก๋งคันนี้
เป็นผู้ชายนะคะอายุสามสิบเจ็ดปีขับมาคนเดียวค่ะ
แล้วที่เห็นหมุนหลายรอบเนี่ยดูจากสภาพรถแล้ว
คิดว่าคนขับไม่น่าจะรอดใช่ไหม ใช่ครับ
ปรากฏว่าคนขับได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทก
แล้วตอนนี้อาการของคนขับปลอดภัยแล้วนะคะ